ท่านผู้ชมครับคลิปคลิปนี้ใครเห็นก็สะเทือนใจ ค่ะ
ลูกเนี่ยทำร้ายพ่อพ่อเนี่ยโอ้โห หมดหนทางสู้
เราตามจนเจอตัวผู้ชายคนนี้แล้วนะครับแต่ไปดูคลิปก่อนนะครับ
นี่ฮะ พ่อก็ พยายามร้องขอชีวิตแหละ บอก
คือถ้าเป็นจากภาษาถิ่นทางอีสานเนี่ยนะ
ก็คือบอกว่าอย่าทำพ่อเลยพ่อไม่สู้หรอกลูก

แล้วผู้ชายคนนี้นี่ดูจากสภาพแล้วก็ ไม่เมาเหล้าก็เมายาแล้วมั้งเนี่ย
พ่อก็ดูท่าทางเหมือนกับถูกทำร้ายมาหลายครั้ง
เพราะว่าดูท่าทางโอ้โหก็สะบักสบอมอะนะครับ
หลังจากเกิดคลิปนี้นะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งที่บุรีรำนะครับ
ทุกผู้ชมครับประหลัดอำเภอศูนย์ดำรงธรรม
ซึ่งปฏิบัติรัชการแทนประหลัดความมั่นคงนะฮะ
ก็ไปกับตำรวจสพถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติ ไปที่บ้านพักหลังนี้
อยู่ที่ตำบลถาวรอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรำ
นี่ครับไปเลยฮะเห็นจากคลิปแล้วแบบโอ้โหสืบรู้เลยว่าอยู่ที่ไหนยังไง
ไปถึงเจอผู้ชายคนนี้ฮะ คนนี้ครับในคลิปที่ทำร้ายพ่อเมื่อสักครู่นี้
อายุสามสิบปีชื่อในฉานนะ นี่บ้านหลังนี้ฮะตรงในคลิปเป๊ะนะครับ
นั่งอยู่ที่ม้านั่งในคลิปเป๊ะ รอยศกรอยสักเป๊ะ โอ้โหเต็มตัวรอยสัก ขนาดไม่ต้องถอดเสื้อมาดูนี่ยังเป๊ะเลย นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็ถามว่าเอาไปทำร้ายพ่อทำไมในคลิปเนี่ยเขาก็สารภาพว่าทำจริง
นะ อ้างว่าวันเกิดเหตุช่วยพ่อทำรั้วบ้านจนเสร็จ
ก็นั่งดื่มเหล้าอยู่แต่เหล้าหมดขอเงินพ่อหกสิบบาทจะเอาไปซื้อเหล้า
พ่อไม่ให้ในฉานเนี่ยอ้างว่าพ่อไม่ให้แถมยังมาบ่นมาว่าอีก
ก็เลยโมโหก็นั่นแหละตามภาพก็เข้าไปตบพ่อ
บอกใช้มือตบไปทีเดียวเบา พ่อพูดไม่รู้เรื่อง

ตามภาพในคลิปมันฟ้องไงว่าแบบตบพ่อขนาดไหน
พ่อก็อยู่ข้างหลังนะใช่ไหม นะคะ
คุณพ่อชื่อว่านายวินัยอายุหกสิบนะคะ
คุณพ่อบอกว่าตอนเกิดเหตุก็นั่งคุยกันอยู่กับเพื่อนบ้าน

จู่ลูกชายเดินมาหาแล้วตบเอาตบเอาตบเอาอย่างนี้

ไม่ใช่ทีเดียวพ่อบอกค่ะ
พ่อบอกโอ้โหพ่อบอกก็เป็นพ่อเป็นลูกกัน

อย่าให้ถึงขั้นดำเนินคดีเลยนะ
พ่อไม่ติดใจอะไรหรอก เขาตีตีตาน่ะเขาทำยังไงลูกอะ ก็ห่างแค่ก็นั่งคุยกันก็ตบเอารวดนะ อืมอยู่อยู่ดีๆก็ตบ
อยไหมลูกทำ ก็บ่บ่อยปานใดดอกยามมัน มันสติบ่ค่อยดี อ๋อ เคยตบตบตาไปกี่ครั้ง เคยหลาย
ยอยู่ แต่ว่ามันก็ลูกเนาะไป
วางเลย เขาไม่เอาเรื่องอะเนาะ บ่มันก็ห่างเทียก็ดี อืม ห่างเทียก็คุ้มที่เป็นก็เป็นนะ

อืม เบื้องต้นนะคะคุณผู้ชมนายบุญธรรมอินทิแสงปลัดอำเภอ
ก็ว่ากล่าวตักเตือนในฉานที่ทำร้ายพ่อเนี่ยค่ะแล้วก็ให้กราบขอโทษพ่อนะคะ
แล้วก็สัญญาว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกเพราะจริงแล้วถือว่าผิดกฎหมายนะคะ
เรื่องของการทำร้ายร่างกายถึงแม้ว่าจะเป็นคนในครอบครัวก็ตามนะคะ
ฉันก็สัญญารับปากว่าจะไม่ทำแล้ว
ทำอีกคราวนี้ต้องจับนะต้องดำเนินคดีนะต้องเอาให้เข็ด จริง